ขณะที่ปีศักราชใหม่นี้นะครับ
ดูเหมือนว่าจะมีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับ
หากไม่นับรวมรวมรวมเรื่องความขัดแย้งกับสหรัฐ
ที่มีมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ

จีนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับนโยบายการขับเคลื่อนประเทศ
ที่มีกับไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงด้วย
จตุรัสเทียนอันเหมินในเช้าวันปีใหม่เมื่อวานนี้เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ กองทหารเกียรติยศประจำกองทัพปลดปล่อยประชาชน รวมไปถึงนายทหารทุกเหล่าทัพ และเจ้าหน้าที่ประจำจัตุรัสเทียนอันเหมิน ร่วมพิธีอันทรงเกียรติด้วยท่าทีที่ขึงขัง
ทำให้ชาวจีนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่ผิดหวัง
แม้จะต้องทนกับสภาพอากาศที่หนาวจัด
นี่เป็นภาพสะท้อนความเข้มแข็งของจีนในศักราชใหม่
ท่ามกลางความท้าทายและข้อขัดแย้งรอบด้าน
โดยเฉพาะสถานการณ์ความสัมพันธ์กับสาวรัฐ
ที่กำลังคุกกลุ่นจากสงครามการค้า
รวมไปถึงปัญหาการอ้างสิทธิ์
เหนือหมู่เกาะในทะเลตะวันออกและทะเลจีนใต้
ที่มีหลายชาติเป็นคู่ขัดแย้งกับจีน
แต่นอกจากความไม่ลงรอยกันกับต่างชาติ
รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ยังมีปัญหาที่คาใจมาเป็นเวลาหลายสิบปี
และหนึ่งในนั้นคือกรณีของไต้หวัน
ซึ่งนายศรีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนออกมาแถลงในวันนี้ย้ำว่า
ท่าทีของรัฐบาลจีนไม่เพียงแค่จะปฏิเสธ
การแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวันเท่านั้น
แต่ยังมีเป้าหมายของการรวมชาติ
ไต้หวันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจีนในอนาคตด้วย
ปีใหม่นี้บรรยากาศการนับถอยหลังในกรุงไทเปของ
ไต้หวันยังคงเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเช่นทุกปี
ไม่ต่างจากชาติอื่นๆ แม้ว่าจีนกับหลายชาติทั่วโลก
จะไม่ยอมรับสถานะว่าไต้หวันเป็นประเทศอธิปไตย
ยืนยันสิทธิ์ในการปกครองตนเอง
ในการเลือกตั้งเมื่อปลายปีที่แล้ว
ความนิยมพักรัฐบาลของเธอจะลดลง
กลับกันคะแนนนิยมของพักฝ่ายค้าน
ที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนจะเพิ่มมากขึ้น
แต่เธอก็ย้ำว่าถึงอย่างไรเจตจำนงพื้นฐานของคนไต้หวัน
คือการเป็นชาติเอกราช
ขณะที่บนเกาะฮ่องกงวันนี้มีการเดินขบวนบนท้องถนนรับปีใหม่
ผู้ประท้วงถือป้ายแสดงความไม่พอใจรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่
ขณะเดียวกันยังประท้วงโครงการแปรสภาพที่ดินบนเกาะลันเตา
ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง
นาธานลอหนุ่มนักเคลื่อนไหวการเมืองชื่อดังของฮ่องกง
และเป็นหนึ่งในหัวขบวนของการประท้วงนี้บอกว่า
นี่คือความพยายามปกป้องสิทธิ์ของชาวฮ่องกง
ปัจจุบันฮ่องกงอยู่ในสถานะเขตบริหารพิเศษของจีน
อังกฤษขึ้นเกาะแห่งนี้เมื่อปี สองพัน
โดยมีเงื่อนไขให้ฮ่องกงต้องมีสิทธิ์ปกครองตนเอง
ตามแนวทางหนึ่งประเทศสองระบบ

ฮ่องกงจำนวนมากออกมาประท้วง
จนเป็นที่รู้จักในชื่อการปฏิวัติร่ม

แผ่นดินใหญ่กำลังเข้ามาแทรกแซงฮ่องกงมากขึ้น
โดยแม้การประท้วงครั้งนั้นจะไม่บรรลุผล

ให้เกิดการประท้วงต้านอิทธิพลจีนเป็นระยะ

มีชาวฮ่องกงแสดงความไม่พอใจ
สะพานและเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีนกับฮ่องกง
เนื่องจากกังวลว่าอาจเป็นช่องทางให้จีนแทรกซึมเข้ามาในฮ่องกง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน